ปีหน้านี้อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ปีหน้าแล้วเป็นปีจอ
หลายคนเขาก็เลยให้พื้นที่ข่าวความน่ารักของเจ้าสุนัขหรือว่าเจ้าตูบเนี่ยนะคะ
มีคลิปในโลกออนไลน์เป็นคลิปน่ารักของเจ้าตู่
ไปนั่งอยู่ในแถวการทำกิจกรรมของนักเรียนนั่งอยู่ข้างหน้าเลย
แล้วก็มีการเข้าไปขอจับไม้จับมือประหนึ่งว่าเจ้าตูบตัวนี้เหมือนดารา
เป็นเซเลปเลยว่างั้นก็เรียกเสียงฮือฮานะคะ
คนเข้าไปชมเขาก็เห็นความน่ารักเขาก็ชื่นชอบกัน
ไปดูคลิปนี้กันเลยนี่นะคะ

นี่ก็นั่งให้เขาจับมือไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลย
คือจริงมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะสุนัขตัวนี้เนี่ยมันมาจากไหนก็ไม่รู้อะ

คือเด็กเขาทำกิจกรรมกันแต่อยู่ดีก็มานั่งข้างหน้าแถวเลยค่ะ
แล้วก็อย่างนี้ค่ะใครขอจับมือก็ให้

ดูสิเลตามองไปมาแล้วก็โอ้โหเชิดหน้าเหมือนกับตัวตัวเองเป็นประหนึ่งศิลปินอยู่บนเวทีเลยนะคะ
เด็กก็ชอบแหละหัวเราะชอบใจเพราะไปขอจับมือเขาก็ให้จับนะ
คลิปนี้ถูกแชร์ต่อกันไปในโลกออนไลน์อย่างอารมณ์ดี
หลายคนบอกว่าสุนัขตัวนี้นี่น่ารักจังเลยนะคะ
เด็กก็น่ารักเพราะว่าดูสิก็รักสัตว์กันทุกคนนะคะ
ก็เป็นภาพอารมณ์ดีส่งท้ายปีไก่ต้อนรับปีจอกันพอดีพอดีก็แล้วกัน

แล้วนั่งแบบว่าทำมุม สี่สิบห้า องศาเชิดหน้าขึ้นอย่างนี้